ช่วงนี้เวลารถติดติดแน่นอนล่ะต้องใช้บริการของพี่วินมอเตอร์ไซค์ครับ
แต่ถ้าเจอพี่วินเป็นแบบนี้กันเนี่ยใช้ดีไหมอะ
ล้มไปหนึ่งคนครับที่เหลือยังตุ๊บตับตุ๊บตับกันอยู่ฮะโอ้เสื้อกั๊กส้มมาแบบนี้แน่นอนล่ะ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์ครับ อยู่กันสิบคนใต้ บี ที เอส
ไม่แน่ใจว่าสถานีหมอชิดหรือเปล่านะคุณผู้ชม

สักพักหนึ่งเห็นกรูกันเข้าไปเข้าไปชกต่อยแล้วก็มีวินคนหนึ่งล้มลงไป
ยังดีครับตอนนั้นรถไม่เยอะมากการจราจรไม่ติดขัดครับ
ไม่รู้ว่าพวกเขามีปัญหาอะไรกันนะแต่พฤติกรรมแบบนี้โอ้โห
มันเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนทะเลาะวิวาทกันกลางเมืองใต้ บี ที เอส เลย
ภาพลักษณ์กรุงเทพเสียหายหมดครับ
คลิปนี้เพจเฟซบุ๊คยูไลค์คลิปเด็ดเอามาโพสต์ไว้สองทุ่มที่ผ่านมา
แล้วก็ระบุข้อความว่าผู้ว่าทำอะไรอยู่ปล่อยให้วินตีกัน
ต้องไปแจ้งตำรวจก่อนไหมอะ เบื้องต้นครับตำรวจเอ่อทีมข่าวนะครับ ครับ
ถามไปยังตำรวจสนบางซื่อซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่รับผิดชอบ
แต่เท่าที่ทราบคือยังไม่มีฝ่ายใดไปแจ้งความนะครับ